เลี้ยงแบบไม่ธรรมดาเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติด้วยนะ
วิธีการของเขามันช่างดูแล้วเหมือนง่าย

ไปกันที่บ้านหนองอีเตื้อตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัย

มาพบกับนางสำรองบรรณกิจเกษตรกรชาวนา
ที่ทำการเลี้ยงและขยายพันธุ์ปูนา
เป็นรายได้เสริมครับ

เลี้ยงปูนาในสภาพแวดล้อมแบบ
เรียนแบบธรรมชาตินะ ทำไงอะ ค่ะ
ก็นี่แหละไอ้ตรงนี้ก็คือนาข้าว
แต่นาข้าวของเธอน่ะเอา กำแพงสังกษีมาล้อมรอบ
ให้มันเกิดเป็นธรรมชาติแบบปูนาไง
ปูนามันก็จะขุดรูเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้น
โอ้โหเธอบอกว่าทำแบบนี้นะขายดิบขายดี
ปูนะนะมันขยายพันธุ์แล้วตัวมันย้ายใหญ่
คือปกตินะผมก็เคยเห็นผมเชื่อว่าน้องใบตองก็รู้จัก
และคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นบ้างการเลี้ยงปูนาในบ่อซีเมน

แบบนั้นเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะปูมันก็ได้ดีแหละสะอาดดีด้วย
แต่เรื่องของเรื่องแข้งขามันหักก้ามันหาย
ปูนาค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มี
เออก็อารมณ์ประมาณนั้นแต่มันมาไม่ครบไง
บางทีกล้ามมันหลุดเพราะมันกินกันกัดกันเอง
มันก็รายได้เขาเรียกอะไรนะราคาขายมันก็ไม่ค่อย
ถูกต้องแต่ถ้าทำแบบเรียนแบบธรรมชาติบอกว่าตัวมันใจ

เพราะมันมีที่ ที่หลบภัยของตัวมัน เองตามธรรมชาติ โห โห คุณดู
กล้ามมันดิกัดทีฟันแตกเลยเนอะ
ใช่จริงแล้วคุณเชื่อไหมคือ

นี่ปูนาปกติส่วนใหญ่มันจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
แต่เนี่ยตัวพอกับปูที่แบบเดินเล่นตามทะเลทั่วไป
คือปูตัวใหญ่แล้วก็มัน
ถูกต้องก็เลยขายได้ดีครับ
แล้วเธอบอกว่าเลี้ยงไม่ยากไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
หลังทำนาเสร็จเก็บเกี่ยวก็เตรียมจับปูนามาได้เลย
เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วไง

แล้วเธอบอกว่าส่วนมากจะเก็บปูนาในช่วงหลังจากการเก็บเกี่ยว

แล้วสามารถขุดตามรูของปูนาที่อยู่ในพื้นที่จำกัดตรงนี้
เอาออกมาทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอาไปขาย

เธอมีหน้าที่แค่ขุดปูออกมาแล้วมีคนมารอรับถึงที่เลยนะ

ก็ต้องบอกว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาเก็บเกี่ยว
จริงแล้วปูนามันทำเมนูได้หลากหลายนะน้องใบตอง
ฉันชอบมากเลยอะอะไรยำปูนาอร่อยมากใส่มะม่วงสับ ใช่ไหม
แล้วหรือจะไปทำเป็นส้มตำปู ก็กินกันทั่วประเทศ โอ้ย

แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นปูที่มีความแบบคล้ายกับธรรมชาติ
แบบธรรมชาติที่อยู่รสชาติความมันแล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์